ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ ไปไหนต่อดี ไปกินกันต่อ
ในช่วงเดือนรมดอนแบบนี้นะคะร้านขายข้าวแกงถุงร้านนี้
ขายดีมากค่ะเพราะว่าเขาขายราคาถูกเพียงแค่ถุงละ

ชาวไทยมุสลิมจำนวนมากในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเนี่ยนะคะ
ก็พากันไปเลือกซื้ออาหารปรุงสำเร็จ
ราคาประหยัดเพียงถุงละสิบบาทเท่านั้นเองคุณดูสิ
วางเรียงรายมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ
โดยร้านนี้ชาวบ้านในระแวกนี้เขาตั้งฉายาให้เลยนะ
ว่าร้านแกงถุงสบายกระเป๋าทุกอย่างสิบบาท
โอ้ไม่สบายได้ไงก็ถุงละสิบบาทเองอะ
บาทอยากจะเลือกซื้อสักสิบถุงก็ได้คุณร้อยเดียวเอง
ตั้งอยู่ริมถนนสาย สิบห้า ตำบลสเตงนะคะ
โดยร้านนี้เขาจะขายอาหารถุงปรุงสำเร็จแบบนี้แหละ

โดยเฉพาะเมนูแกงต่างที่ขายถูกมากก็คือสิบบาท
เทียบกับร้านทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะยี่สิบไปจนถึงสามสิบบาทนะคะ
ก็เลยทำให้ขายดิบขายดีเป็นพิเศษมีลูกค้าอุดหนุนแน่นเลย
โดยเฉพาะในช่วงเดือนรมดรหรือว่าถือศีลอดช่วงนี้นี่แหละ
นางอาริมาดีกาเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าว่า
ขายอาหารปรุงสำเร็จแบบนี้มาตั้งแต่ยังเป็นสาวค่ะคุณ
จนปัจจุบันนี้ก็สาวอยู่ ยังสาวอยู่เปิดขายมานานยี่สิบปีแล้วนะคะ ถูกต้อง
มีขนมด้วยไม่ใช่มีแต่ข้าวแกงนะคะ
ครอบครัวของเธออาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้
ก็เลยอยากจะช่วยให้คนในชุมชนได้กินอาหารในราคาที่ถูก
เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายนั่นเอง
ครับ และถึงแม้ว่าจะขายในราคาถูกแบบนี้แต่เรื่องปริมาณกับคุณภาพไม่ต้องห่วงนะคะ
มันไม่ได้ลดลงตามไปด้วยนะคุณผู้ชมก็เลยเนี่ยแหละค่ะเราเห็นลูกค้าแน่นร้านแบบเนี้ย
แน่นแบบนี้ทุกวันจริงนะในแต่ละวันนะคะสามารถขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่เกินสามชั่วโมงค่ะ
โอ้โหดูบรรยากาศสิครับ คึกคักมากคุณดูสิสลับหมุนเวียนกันมาซื้อตลอดเลยนะคะ
มาซื้อมาซื้อกันแบบนี้เยอะแบบนี้ผมตกใจเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนี่นึกว่าแจกฟรี
ไม่แจกฟรีสิบบาท เหมือนแจกฟรีแหละ แต่ว่า ถูกเหมือนแจกฟรีเลยอะ
ใช่ค่ะสำหรับเมนูอาหารต่างก็มีเหมือนร้านตามสั่งทั่วไปเลยนะคะ
โดยขายได้วันละ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถุงค่ะคุณผู้ชม
ทำให้ต่อวันเนี่ยนะมีกำไรเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ต่อวันนะคะ
โดยร้านแกงถุงสบายกระเป๋าทุกอย่างสิบบาทเนี่ยก็จะเปิดขายเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลย
ตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งไปจนถึงหกโมงยี่สิบเท่านั้นนะจ๊ะ
อาจจะหมดเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะก็ลองไปชิมกันดูสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ
ก็รีบไปซื้อกันหน่อยนะใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรส
แล้วก็ได้อาหารคุณภาพในราคาแสนจะประหยัดจริง
กระเป๋าแต่ว่าอิ่มพุง